ส่วนข่าวแรกที่จะนำเสนอเป็นเรื่องวัยรุ่นยิงกัน
อ่านอีกแล้วเมื่อวานมีข่าวหนึ่ง

เกิดขึ้นที่บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะคะ

เสียชีวิตหนึ่งบาทเจ็บสองค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสนเทียนทะเลไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นทางเข้าหมู่บ้านฮาบิทาวน์เนสเขตบางขุนเทียนค่ะ
ริมถนนเจอศพค่ะ
ศพนายจตุรงพิมพ์ประเสริฐอายุยี่สิบสองปี
มีบาดแผลถูกยิงที่ใบหน้าขาข้างขวา
ใกล้กันรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ค่ะ
ตรวจสอบใต้เบาะเจอมีดหนึ่งเล่ม

ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบหัวและปลอกกระสุน
ขนาดจุดสามสองหลายนัด
กระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัด
มีดอิโต้หนึ่งเล่มเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ผู้ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บมีด้วยนะคะ
คือถูกยิงที่ท้องหนึ่งรายที่ขาหนึ่งราย

เพื่อนผู้ตายค่ะเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ตัวเขาเองมีนัดมาเคลียร์กับคู่กรณี

ไม่ได้บอกว่าจะมีอาวุธกันนะคะมาชกต่อยกันนะ
จุดนี้แหละจุดที่พบศพผู้เสียชีวิตนี่แหละ

หลังจากเห็นอีกฝ่ายโพสต์ข้อความท้าทายในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เห็นว่าต่างฝ่ายมีงานทำแล้ว
ก็อยากให้เรื่องจบไปก็มานัดชกกันช่วงกลางคืนนี่แหละ
กระทั่งตีหนึ่งตัวเขาเองกับเพื่อนประมาณสิบคน

แต่พอมาถึงไม่ทันได้เห็นใคร

แล้วก็ปลาขวดเหล้าใส่กลุ่มของเขา
พวกเขาทั้งหมดนะคะพากันเอาตัวรอดวิ่งหนีบ้าง
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีบ้าง
แต่ผู้ตายหนีไม่ทันถูกกระสุนยิงใส่ที่ใบหน้าเสียชีวิต

ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ เออแบบว่ามีคุยกันว่าจะต่อยตัวตัวอะไรอย่างงี้นะจะได้จบเขาก็
คุยกับน้าเขากับอาเขาอะไรเนี่ยแหละครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ หมายถึงฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม แล้วเขานัดกับเพื่อนเราหรือนัดกับเรา นัดกับเรา นัดกับผมครับ ใช่ครับก็คือผมก็มาเนี่ยแหละครับก็คือแบบว่าจะมาเคลียร์จะ

มันพบกระสุนสองชนิด

เพราะฉะนั้นการเจอกระสุนสองชนิดเพราะฉะนั้น
คาดการณ์ได้ใช่ไหมว่าผู้ก่อเหตุคือคงจะมีมากกว่าสองคน

คนเดียวไม่สามารถใช้ปืนสองกระบอกพร้อมกันได้
และแถมมีขวดเหล้าน่าจะมีคนปลาเพิ่มอีก

นอกจากนี้นะคะได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
เพราะระบุตัวได้แน่นอนเพราะเขานัดกับใครล่ะ
รู้แล้วนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ